ที่เพื่อนรักกันยิงกันจนเสียชีวิตเนี่ย

คนร้ายคือนายจตุรนจันสว่างอายุสามสิบแปดปี นี่ฮะ

ก็ไล่ตามจับอยู่นะฮะนี่จับได้แล้วนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องขัง
เพื่อให้พยานเนี่ยชี้ตัว

นี่ไงมีเบอร์ให้ถือด้วยว่าคนไหนหนึ่งสองสามสี่ ครับ

จะถือหมายเลขสองป้ายหมายเลขสองนะฮะ
พยานที่เขาชี้ตัวเนี่ยเขาบอกเขาชี้ถูกต้องเลย

นี่คือคนที่ยิงนายอนันตชัยนราอาจ

หน้าร้านช่างเบาไดนาโมที่อำเภอทุ่งใหญ่

พอยิงเนี่ยกระสุนเข้าศีรษะนัดหนึ่งก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนั้นเขาก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยนายอนันตชัยแต่ก็ไม่ทันนะฮะก็เสียชีวิตนะครับ นายจตุรนเนี่ยบอกว่า ตัวเขาเป็นเพื่อนรักกับนายอนันตชัย
ผู้ตายกินเที่ยวนะด้วยกันหลับนอนกินอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อมานายอนันทชัยนะครับ

แต่พอยืมเงินแล้วเนี่ยทีนี้หายฮะ อ้าวพอยืมเงินแล้ว

ผู้ตายเนี่ยฮะพยายามปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยไม่ทันนะครับ
เนี่ยบอกว่าทวงยังไงเนี่ยก็ไม่คืนนะครับไม่เคยได้เจอหน้ากันสักทีนะครับ
ก็ตัวเขาก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกันพอทวงถามนายนาชัยก็บ่ายเบียงบ่ายเบียง
หายหน้าหายตาตลอดเมื่อวานนี้ไปเจอพอดีนายอนันตชัยขี่จักรยานยนต์ไปร้านช่างเบา
นายนโมก็เลยขี่ตามไปนะครับพอเห็นเขาลงจากรถไปอยู่ที่หน้าร้าน เขาก็ไปจอด
หน้าร้านแล้วก็เดินลงไปหาทวงถามเรื่องเงินเหมือนเดิมนายอนันตชัยทำท่าไม่พอใจเขา
เขาก็เลยใช้มือผลักไปที่อกหนึ่งครั้งแล้วก็ชกไปทีหนึ่งก่อนจะชักปืนขึ้นมาจ่อ
ยิงที่ศีรษะ พอนายอนันตชัยล้มลงก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่นะ
เหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาเล่าให้กับตำรวจฟังแล้วก็ผู้สื่อข่าวฟังนะครับ
หลังจากนั้นก็หนีนะฮะไปอยู่ที่แถวนู้นนะฮะแถวปั๊มน้ำมันแถวพุนพินสุราธานี
ตำรวจไปไล่จับกลุ่มได้ตรงนั้นนะครับ
ผู้ต้องหายืนยันนะครับว่าปมเหตุเนี่ยเป็นแค่เรื่องยืมเงินนะครับ
เรื่องที่พ่อของนายอนันตชัยผู้ตายเนี่ย

ตัวของนายอนันตชัยเคยไปฉุดแฟนของเขาเนี่ย

นายจตุรนยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้มีความแค้นอะไรเรื่องนี้เลยนะครับ

เขาก็กล่าวอ้างแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานด้วยนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะฮะ มาถึงผู้ร้ายก็มาถึง พุ่งมาถึงก็ชกทีนึงแล้วก็ บอกว่า มึงมึงพูดอะไร บูแล้วก็
ผู้ตายเมื่อวานเข้ามาซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ร้านนะครับ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับแฟนสาวของผู้ตายนะครับ

เพราะว่าเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วยตลอด

ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ

ติดหนี้คนร้ายประมาณสี่หมื่น

เกินไปหรือไม่ไม่สงสารลูก

นะฮะ เขาสนิทกันค่ะ สนิทกันมากเลยเหรอ อืม เขามีปัญหาอะไรกันมาก่อน ไม่ทราบเหมือนกัน ค่ะ มีเรื่องกันมาก่อนแล้ว เรารู้ไหมว่าเรื่องอะไรกัน รู้แค่เขาเป็นหนี้กันนั่นแหละ
แต่มันโหดร้ายเกินไปไหมพี่

สี่
สี่หมื่น สี่หมื่นถึงต้องฆ่ากันเลยเหรอ?
ส่วนตัวเราคิดอยากให้ตำรวจทำยังไงกับมัน

ตามที่แกทำไว้แค่นั้น

จากโรงพยาบาลทุ่งใหญ่นะครับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านที่หมู่แปดตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่นะฮะ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกของครอบครัวนะครับ
แม่กับพี่สาวที่คุยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะ
คนที่ทำร้ายลูกเนี่ยไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะครับ

แต่ลูกเนี่ยเคยบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนสาวไปมีแฟนใหม่
ก่อนที่ลูกจะไปรับเอาแฟนสาวกลับมาอยู่ด้วย
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
จนทางญาติญาติของฝั่งเนี้ยก็ต้องไปพูดไปคุยให้
แต่ยังไม่เคลียร์กันก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะ เป็นเพื่อนกันที่ตอนอยู่ในคุก แล้วออกมาถึงเขาก็รู้จักกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่ถึงกับขั้นตาย
ผู้ต้องหานี่เมื่อช่วงเช้าตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ

ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับ
ส่วนนายอนันตชัยทางครอบครัวนะครับ
จะทำพิธีชาปนกิจศพให้ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ